ส่วนข่าวต่อไปไปที่จังหวัดเชียงรายครับคุณผู้ชมครับ
มีคนไปพบศพผู้ชายคนนี้ครับถูกยิงนะฮะแล้วก็โยนศพลงไปทิ้งในบ่อนี่ฮะ
เป็นบ่อน้ำอยู่กลางสวนลำไยครับคุณผู้ชมครับตำรวจบอกว่า
เป็นการฆ่าชิงมอเตอร์ไซค์แต่ที่เอามาทิ้งตรงนี้เนี่ยอำพลางศพนะฮะ
ตำรวจสพพานกู้ภัยเข้าตรวจสอบในบ่อน้ำกลางสวนลำไยครับ
ทางขึ้นสำนักสงผาพึ่ง บ้านสันขี้เบ้า หมู่สิบตำบลม่วงคำอำเภอพานนะครับ
พบศพชายอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีได้นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
เขาถูกยิงที่ใบหน้าหนึ่งนัดลอยอืดอยู่ในบ่อน้ำ
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันโอ้โห น่าจะอืดเต็มที่แล้วนะฮะ
ที่ขอบบ่อมีคราบเลือดครับเปื้อนอยู่มีรอยเท้าคนเดินอยู่รอบบ่อน้ำเลย
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอกครับเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ผู้ตายเนี่ยนะฮะทางพันตำรวจเอกชยันปัญญาเครือท่านผู้กำกับการสภ.พานเปิดเผยบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยนะเป็นชาวเผ่ามูเซอร์ครับนะครับมีภรรยาเป็นคนลาว
อาชีพนะครับเขารับจ้างฆ่าหมูอยู่ในพื้นที่มาหลายปีแล้วนะครับมีลูกด้วยกันสองคน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีชายชาวลาวเนี่ยที่เขารับจ้างทำงานทั่วไปไม่มีที่นอนเป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยนะ
คือ คืออาศัยนอนตามกระท่อมร้างอะเหมือน เหมือนเป็นคนที่ ไปเรื่อยๆทำงาน ตรงไหนมีงานก็นอนตรงนั้นทำตรงนั้นอะไรอย่างงี้นะครับอืม
คือรู้จักกับภรรยาของผู้ตายเพราะว่าเป็นชาวลาวด้วยกันอาจจะอาศัยตรงนี้หรือเปล่าเข้ามาหาที่บ้านแล้วมาหลอกผู้ตายให้ออกไปจากบ้านค่ะ
จากนั้นก็ฆ่าแล้วก็ชิงรถจักรยานยนต์แล้วก็หมกศพไว้ในบ่อน้ำในกลางสวนลำไยนี้แหละครับแล้วก็หนีไปขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวเพื่อมาดำเนินคดีครับ